ร้องได้ให้ล้าน

โอ้ย

ร้องไห้ได้แล้ว
ร้องไห้ได้แล้ว
ร้องไห้ได้แล้ว

เสียใจด้วยจริงนะครับร้องผิดนะครับ
จุดที่ผิดตรงนี้ครับ

เพลงนี้ก็คือเพลงเรียกพี่ได้ไหม

เป็นคนแต่งให้กับคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับเป็นคนร้องเป็นเพลงไทยแนวเดิมนะฮะ
ที่คุณเสรีถนัดอยู่แล้วนะครับจากที่เงียบไปก็กลับมาร้องเพลงนี้
กลับมาดังเปรี้ยงอีกครั้งครับทั้งเทปและซีดี
สมัยนั้นยังเป็นเทปอยู่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ทำให้คุณแป๊ะ ไม่สามารถผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะเนาะ นะครับ
คุณแป๊ะมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับผมให้กำลังใจ
มาเถอะมาเถอะมาจะได้หรือไม่ได้ก็มิจะได้ก็ได้มารายการนี้เขาช่วย
กลับมาช่วยกันอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งเอาไว้ ครับ
ตกตรงไหนตกหล่นตรงไหนรายการนี้เขาช่วยจริงๆช่วยครับ ค่ะ
มันเป็นอันมันเป็นอันว่าอนุรักษ์ลูกทุ่งจริงๆอะเนาะ ค่ะ
ความประทับใจในตัวของคุณแป๊ะที่อยู่กับรายการของเรามาสองสามอาทิตย์นี้นะฮะ
ผมบอกเลยว่าคุณแปรทำให้พวกเรามีความสุขนะครับมีรอยยิ้ม
แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านก็มีความสุขไปด้วยอันนี้เป็นสิ่งเป็นความดีที่คุณแป๊ได้สร้างไว้
ให้กับรายการของเรา ใครเจอพี่แป๊ะแถวกาญจนบุรีนะคะจ้างแกทำงานได้นะ
รับจ้างทั่วไปนะร้องเพลงก็ได้ตัดยากก็ได้ต้นไม้ก็ตัดได้ทำได้หมดเลยทุกอย่าง
ร้องได้ให้ล้านนะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับคุณแป๊ะและน้องเฟสนะครับ

หายได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว

ร่วงตกรอบแรกนะฮะทุกท่านที่อยู่ในนี้อย่าเพิ่งเสียกำลังใจอย่าเพิ่งเสียขวัญตอนนี้เป็นเวลาของพวก
อีกแล้ว อีกครั้งหนึ่งที่เราจะเข้าสู่ขบวนการคัดสรร
ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดนะฮะ
ตั้งใจดีนะครับรวบรวมสติให้ดีตอนนี้เป็นเวลาของพวกท่านแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เพลงโจทย์นะครับ มาเลยครับ

อะไรครับคุณอ้อยครับ อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ค่ะ อยาก
เป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้นะครับถ้าใช่เพลงนี้นะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ

คล้ายผิวพันธุ์ดีแล้วแม่บานเย็นก็สวยเลยอะพี่อ้อยก็
ชุดเชิดวันนี้ก็มาจัดเต็ม
เราไปดูกันก่อนไหมว่าพี่อ้อยเธอเป็นใครนะคะไปชม วี ที อาร์ กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมพักนามสกุลปลื้มใจนะคะ

น้องๆชุดนี้นะคะจะเน้นเซ็กซี่นะคะ สวยงามใส่แล้วมีความมั่นใจเหมาะสำหรับสาวๆที่หุ่นดี ชุดนี้เป็นงานปักเลยนะคะ ใส่แล้ว
มากเลยเหมาะกับคุณเป็กกี้นะคะคุณเป็กกี้ค่ะเห็นเย็บชุดเก่งๆอย่างนี้นะ ร้องเพลงพอฟังได้นะขอบอกได้ยินเขาพูดกันมาหลายๆคนว่าสิบ

อะไรจะง่ายขนาดนั้น ลองเจอกับพี่อ้อยสักหน่อยไหมหนึ่งล้านนะ

ก็มีสั่งกันมาเรื่อยนะคะ ค่ะ

ตัดชุดนักร้องตัวเองก็เป็นนักร้องด้วย
รับร้องเพลงบ้างอะค่ะแล้วแต่เพราะว่าช่วงนี้

ยังเหรอครับ ยังสวยอยู่เลย
ร้องกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับร้องเพลงเนี่ยฮะ

พี่อ้อยเนี่ยก็คงไม่พ้นพี่นางสิริพร
จินตลาก็ได้อยู่ค่ะ เอาเอ้ยจินตลา
ตอนนี้ที่นั่งของพี่อ้อยนะคะ
ก็มีสาวสวยนะคะมานั่งแทนแล้ว
กางเกงมันมาเลยฮะ นะคะขอต้อนรับคุณอ้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณอ้ำครับ
แต่งตัวธมัดทะแบงออกแนวแดนซ์แน่นอนแบบนี้
กลับมาที่คุณอ้อยกันต่อเลยนะฮะตอนนี้ขึ้นมาบนนี้แล้ว
ทุกคนมีสิทธิ์คว้าเงินล้านมาถึงเพลงแรกกันเลย
นะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
ถ้าคุณอ้อยพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

เหมือนเป็นเป็นมนต์ดำอะไรสักอย่างนะเพลงนะขึ้นมานะฮะ

คิดว่าพี่อ้อยเขาจะร้องเพลงนี้ได้ไหมคะ ได้แน่นอน ได้แน่นอนค่ะ
นะฮะไม่ต้องใช้ต้องใช้ตัวช่วยไหมคะจะใช้ไหม
ไม่ต้องใช้ค่ะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้นะ คุณป้า
ก็คุ้นครับก็คือก็อยากเข้าทางกับพี่อ้อยเลยครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยรู้จักเนื้อเพลงมากเท่าไหร่
ศิลปินเป็นสายเลือดอีสาน นะ ใช่ครับ
ยฟังครับ คุณถุย เพลงเนี้ยบาง น้องอ้อยน่าจะร้องได้เพราะดูตาม สีหน้าเนี่ยแกมี

เพลงนี้ต้องร้องนะครับ
เพราะว่าเป็นเพลงแรกเพลงที่หนึ่งไม่มีสิทธิ์หยุดหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนอกจากจะใช้ตัวช่วยเท่านั้นเอง
คุณอ้อยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้
ตอบว่า ไม่ใช้นะฮะ
ไม่ใช้นะฮะแสดงว่าเธอก็ต้องมีอะไรอยู่ในตัว
ที่คิดว่าจะร้องเพลงนี้ร้องให้ถูกอย่างเดียวนะครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากร้องให้ถูก

เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

จริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งอ
เจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน
ป้อนเศษคำหวานค้างในความจำ
ล่อใจถลำลงตามคำมัน
เว้าหยอกสั้นบอกที่ว่าหากัน
ตัวไปวันวัน หากมันบ่มี

เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ
จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม
อายกลับหวนมาต่อ
เที่ยวมาเว้าหยอก
คือทอดหูบ่ ตัวให้คือต่อ
จักหน่อยก็ลอยตาไกล
แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง
ชอบบานความหวังแล้ววางง่
อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้
ถ้าบ่จริงใจ ตั๋วให้คิดฮอดเฮ็ดหยัง
จบไปแล้วนะฮะเป็นเพลงหวานนะฮะเราได้มีโอกาสได้
ฟังเสียงเพราะของคุณอ้อยมั่นใจไหมครับ รู้สึกดีขึ้นมาค่ะแต่ไม่มั่นใจ รู้สึกดีที่ได้ร้องออกไป
แต่ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นต้องถามเจ้าถิ่นคุณ

ก็พอพี่เขาร้องก็คุ้นเนื้อเพลงอยู่ครับ
แต่ว่ามีช่วงท่อนหนึ่งที่ผมกังวล
ท่อนไหนคะ ช่วงก่อนก่อนที่จะขึ้น น้ำตาซึมครับ พี่อ้อยร้องว่าไงครับ
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ
จนน้ำตาซึม
ผมกังวลที่คำว่าจนกับคำว่าเมื่อครับ

ครับ กังวลกับคำนี้ครับ ครับ อื มมีจุดให้จับผิด
คุณอ้ำคนดูจากทรงแล้วนี่ เป็นไงครับ

เป็นคนกรทมค่ะอ๋อเป็นคนกรทม

ว้ายกทมกลางทุ่งมหาสารคาม

คุณอ้ำฟังพี่อ้อยร้องเป็นไงคะ?
เท่าที่ฟังดูนะคะน่าจะถูกนะคะ

น่าจะถูกทั้งหมดเราเอาใจช่วยเต็มที่

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณอ้อยร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่าห้าพันบาท
คุณอ้อย ร้อง

ลูกทุ่ง